จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องการทุบตึกคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยทุบกลางเมืองศรีราชา
แล้วชาวบ้านเขาบ่นมาบอกว่าโอ๊ยมันเดือดร้อน

แบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรมาป้องกันนะ

ใช่ชาวบ้านที่ตำบลศรีราชา

บริเวณสี่แยกไฟแดงแถวโรงเรียนอัดสัมชันนะคะ

ไม่มีอะไรป้องกันเศษวัสดุก่อสร้างเลยค่ะ
ชาวบ้านก็เลยกลัวว่าไอ้พวกเศษ

มันจะเกิดอันตรายต่อคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงถนนเส้นนี้

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตึกนี้มันเป็นตึกสูงสี่ชั้น

ก่อนหน้านี้เคยเปิดเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามาก่อน
แต่ว่าตอนนี้ทางเจ้าของเขาก็ขายให้กับในทุน

ใช้เวลาทุบแบบนี้มาเดือนนึงแล้วนะ

เอาฟังเสียงตัวแทนชาวบ้านหน่อยนะคะ
มันสูงมันก็อันตรายนะเห็นไหมอิด
มันก็หล่นลงมารอยเก็บเนี่ย
โดนกระจกรถก็คงแตกหมดนะ
แล้วมันตั้งแต่สร้างมามันเคยมีหล่นมีอะไรบ้างไหม?
มันไม่หลุดหรอกแต่เวลาลื้นมันอันตรายอยู่แล้วล่ะ ครับ
แล้วอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมว่าให้เขามา

มันเดือดร้อนคนที่ใช้รถครับ ใช้รถที่ผ่านไปผ่านมานะ
เขาเห็นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูแล้วไง

คุณนักข่าวฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยสิ

เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยกลัวว่าชาวบ้าน
เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุ

เดี๋ยวเราส่งต่อให้กับทีมข่าวของเราประสานนะคะ